วันก่อนเรารายงานไป หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาททองคำใช่ไหมฮะที่มีการชิงทอง
ครั้งนี้อีกแล้วค่ะอุกอาจสองคนร้ายควงปืนบุกชิงทองแปดสิบหกบาท
แล้วดูนี่นี่โฉมหน้าของโจรนะข้างบนหัวผมเนี่ย
เขาก็ไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไรมากมายเลยนะ
ยังเห็นตรงนี้อยู่อะค่ะนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์แบบนี้มีอีกแล้ว
ดูกล้องวงจรปิดต้นเรื่องพร้อมกันก่อนนะคะ
นี่คนแรกเข้ามากันทั้งหมดสองคนนะเอาคนแรกก่อน
เสื้อดำแมทดำแล้วเห็นนะคะในมือเมื่อสักครู่ขึ้นลำกล้องแล้ว
เอาปืนมาเลยค่ะถือมาโจ้งแบบนั้นเลย
ส่วนลูกศรซ้ายมืออีกคนนึงใส่เสื้อ
นี่ค่ะเอาปืนวางไว้บนเคาน์เตอร์แล้วพูดกับพนักงาน
สุดท้ายพนักงานเราเข้าใจเขานะนะภัยมาใกล้ตัวแบบนั้น
เขาก็ต้องส่งแล้วค่ะ แล้วเขาก่อเหตุแบบไม่กระโตกกระตากด้วยนะคือคนแถวนั้นยังเดินอยู่เลย ใช่
ใจเย็นมากผู้การของจังหวัดอายุทยาบอกว่ามันใช้เวลาก่อเหตุห้านาที
ปกติเราได้ยินโจรห้าร้อยอันนี้โจรห้านาทีค่ะเห็นไหมคะนี่นี่เห็นไหมน้องพนักงานต้องโกยทองเนี่ย
เอาไปให้มันแล้วนะคะได้ทั้งหมดแปดสิบหกบาททองคำนี่เอาใส่กระเป๋าที่เตรียมมาแล้วเดินไป
เป็นผู้ร่วมขบวนการด้วยหรือเปล่าแต่จังหวะที่เขาออกไปเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าเขามาด้วยกัน
เดี๋ยวจังหวะนี้นี่วิ่งออกไปแล้วค่ะออกทางประตูทั้งคู่เลยนะคะ
โอ้โห แล้วมีจังหวะหนึ่งยกปืนข่มขู่ด้วยนะ
เหมือนไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยค่ะ
นี่นี่ลองดูนะคะจังหวะนี้ อะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทองเยาวราชเอเชีย
ตั้งอยู่บนห้างสรรพสินค้าถนนโรจนะตำบลสามเรือน
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ต้องลงพื้นที่พิสูจน์หลักฐานก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบแบบนี้
ผู้การจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลตำรวจตรีพันลบอาแรมล่า
บอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนนี่ท่านยืนยันเองนะคะ
ว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ลาน
จอดรถหน้าห้างจากนั้นทั้งสองคนก็ขึ้นบันไดเลื่อน
มาคนละทางนะ มาคนละทางมาดูลาดเหล่าบริเวณหน้าร้านทองตรงนี้ก่อน
ดูลาดเหลาสักพักหนึ่งสุดท้ายแล้วลงมือก่อเหตุตามคลิปค่ะ
ใช้เวลาก่อเหตุประมาณห้านาทีทำงานอย่างใจเย็น
แล้วจังหวะที่หลบหนีคุณผู้ชมผู้การจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านบอกว่า
แหมยังเอาปืนยกมาข่มขู่ด้วยนะคะนี่เหตุการณ์เกิด สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที
ถ้าเป็นเวลาตามกล้องวงจรปิดนะคะ วันที่ สิบเจ็ด เดือน ห้า สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาทีนี้
ทีมข่าวของเราเนี่ยมีโอกาสไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เห็นจังหวะที่คนร้ายวิ่งหนี
ลองฟังไหมคะว่าเขาเล่าว่ายังไงบ้าง

เชื่อว่าน่าจะจับได้ไม่ยากนะครับ อืม